คุณผู้ชมคะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะคะ
เราได้เห็นหลายคนก็ต้องพยายามที่จะหาอาชีพอื่น
เหนือจากอาชีพหลักที่เคยทำกันอยู่
เพราะว่าบางอาชีพตอนนี้คือไม่มีงานเลยจริง

ในวงการบันเทิงคือลดน้อยถอยลงไปเยอะมาก
เพราะว่างานในวงการบันเทิงมันน้อยคือมันไม่มีเลย
บางคนบอกอ๊อฟถ่ายรูปใส่เสื้อรีวิวหรือเปล่า
คุณอ๊อฟบอกว่าเปล่าไม่ได้สร้างภาพ
เราตามไปตอนที่เขาไปทำงานจริง

เขาก็ไปส่งแล้วทีมงานของเราก็ตามไปถ่าย

ทำให้รายได้ที่เคยมีทั้งงานร้องเพลงทั้งธุรกิจกล้วยตากมันหายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ตอนนี้ก็มาหารายได้ทางอื่นนะคะวันนี้จะเป็นวันแรกนะคะ
ที่วิ่งรับออเดอร์จากลูกค้าคุณอ๊อฟบอกว่าตื่นเต้นนะ
แล้วก็ลุ้นว่าจะมีลูกค้าออเดอร์มาบ้างหรือเปล่า พิกัดที่คุณอ๊อฟวิ่งก็จะอยู่แถวจังหวัดนนทบุรีนะคะ
คุณอ๊อฟบอกว่าไม่ได้มาสร้างกระแสอะไรทั้งนั้นไม่ได้มีใครจ้างให้มาแต่งชุดโชว์อะไรทั้งนั้น
นี่คือการทำงานหารายได้จริงไม่อายด้วยไม่กลัวว่าคนจะมองว่าตกอับด้วย
เพราะว่าการขับรถส่งของมันก็คืออาชีพสุจริตนะคะ
ไม่ไม่ได้ทำแบบเพื่อสนุกประเดี๋ยวประดาวนะ จริงๆกะว่าจะทำ
ทำไปเรื่อยครับผมมองว่าทุกคนก็ต้องสู้ชีวิตนะครับ
ในยุคนี้เพราะว่าอนาคตเราเริ่มคาดเดาไม่ได้ใช่ไหมฮะ
เราจะรู้สึกว่าใจชื้นขึ้นมามันก็มาอีกแล้ว
ระลอกที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยต่อต่อไปเพราะนั้นเนี่ย
ถ้าเกิดใครที่นึกสนุกที่จะเอาความสามารถของตัวเองไปแลกในอาชีพใดๆก็ตามอะ
ลงมือทำเลยครับ ไม่ต้องรอเนาะไม่ต้องรอโอกาส ไม่ต้องรอความหวังอะไรอีกแล้วค่ะ
นี่นะคะก็มีการคุยกับคุณอ๊อฟคุณอ๊อฟก็บอกว่าก็เป็นอาชีพสุจริต
ก็ทำงานหาเงินเลี้ยงชีพเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่ถ้าเกิดงานหลักมันไม่มีจริง
ก็ต้องหาช่องทางอื่น เราก็ลองไปตามคุณอ๊อฟนะคะที่ส่งอาหารจริงจริงอะค่ะ
มีคนสั่งอาหารอยู่แถวแถววิภาวดีรังสิตสั่งข้าวมันไก่กับบะหมี่ครับ
แล้วคุณอ๊อฟก็ไปส่ง พอคุณอ๊อฟเปิดหน้ากากออกมาแล้วคนก็จำได้อยู่แล้วเนอะ
เห็นหน้าก็จำได้นะคะคนก็จำได้ว่าเป็นนักร้องดัง
เขาก็ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยนี่ค่ะ นี่ฮะ คุณอ๊อฟนะคะก็เปิดใจนะคะ
คือเขาก็เป็นมือใหม่อะนะ ก็ต้องปรับตัวอีกเยอะนะคะ
แล้วคุณอ๊อฟเขาก็เนี่ยพกทุกอย่างที่เป็นการป้องกันโควิด สิบเก้า สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดพ่นตลอดเวลา
เขาก็เลยบอกว่าไม่อายหรอกในช่วงแบบนี้ก็อยากบอกทุกคนว่าอย่าท้อ
อย่าอายทำกินอย่าหมินเงินน้อยทำอะไรได้ก็ต้องทำค่ะ
ผมก็โอ้โหเชื่อไหมเปิดรับงานตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งอะครับ
ยังไม่มีงานเข้านะเพราะว่ามือใหม่จะเป็นแบบนี้ทุกคน

พูดได้อย่างน่าสงสารว่าเอาเอาเท่าที่เรามี
ในยุคนี้เนี่ยเราไม่ต้องไม่ต้องเกี่ยงอะไรทั้งสิ้น

จะขายหมูปิ้งจะอะไรทำเลยลงมือทำดีกว่าคิดอยู่เฉย